ที่ฉะเชิงเซาเมื่อคืนนี้ชาวบ้านเขาตกใจก็ไหนว่า

ทำไมพระสามเณรมาเดินเรียงแถวกันอยู่ริมถนนล่ะครับ
ก็ตกใจเพราะว่าท่านเหล่านี้บอกว่า

ฮะ ไล่ออกจากวัดจากกรณีไหนล่ะ
คือไปร้องเรียนเรื่องเงินกระถิ่นฮะ

กลางดึกที่ผ่านมาชาวบ้านไปเจอพระแล้วก็เนรนะครับ
ท่านเดินเป็นขบวนเชียวฮิ้วสัมภาระ
ส่วนตัวบาทก็มีพัดลมก็มี
ไปตามถนนสายสามศูนย์สี่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ตรงนี้คือตะบนเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคาม

ชาวบ้านเห็นก็แปลกใจแล้วเข้าไปถามว่า
กลางดึกช่วงเข้าพรรษาด้วยทำไมท่านนะครับ
ถึงถึงไม่ไม่อยู่ที่วัดนะครับ
ก็ทราบว่าทั้งหมดถูกท่านเจ้าอาวาส
ขับให้พ้นวัดเป็นการด่วนนะครับ
เมื่อช่วงเย็นวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา

ก็เจอพระสามรูปเนรห้ารูปแล้วก็เด็กวัดอีกคนนึง

ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนเขาหินซ้อน
คือท่านเจ้าอาวาสท่านแจ้งให้ออกไปจากสำนักสงฆ์
ภายในเที่ยงวันนี้ก็คือสิบสิงหาคมวันนี้แหละครับนะครับ

เคยรวมตัวกันร้องเรียนเจ้าคณะอำเภอ
ให้ตรวจสอบท่านเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์
กรณีเงินทำบุญทอดกระถิ่นสามแสนบาท

รวมทั้งพฤติกรรมส่วนตัวของท่านเจ้าอาวาสด้วย
จนท่านเจ้าวาดเนี่ยออกจากสำนักไป เจ็ดแปด เดือน
แต่ปรากฏว่าบ่ายเมื่อวานนี้ท่านเจ้าอาวาสกลับมาครับ
กลับมาที่สำนักแล้วก็แสดงหนังสือรับรองจากคณะตำบล

เอาตำรวจมากดดันทั้งพระทั้งเนรที่
ที่มาเดินอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับบอกว่า
ถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกครับ
คือไม่ได้พูดอะไรเลยคุณโยม อ๋อ คือเหมือนพระรูปนี้เคยมีประวัติด้วยคุณโยมเคยมีประวัติไม่ดีในวงการพระแล้วท่านเคยเป็นพระผู้ใหญ่มาด้วยแล้วตอนนี้เราแค่ร้องเรียนแทนที่จะตรวจถามเราว่าเราเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ไม่แต่ท่านไม่ถามกันเลยนะคือท่านทำเอกสารให้เราย้ายวัดอย่างเดียว พรรษาเหรอ?
ล่าสุดพระครูสุนทรศรีละสาร
เจ้าคณะตะบนเขาหินซ้อนแล้วก็คณะนะครับ
เจรจายุติปัญหาโดยท่านเจ้าวาดก็ยอมลาออก
ส่วนเจ้าคณะตะบนจะเข้ามารักษาการแทนครับ
แล้วก็กำหนดคำสั่งเปลี่ยนพฤติกรรมของพระลูกวัด
ที่จากแต่ก่อนนะครับเคยออกบินทบาทตั้งแต่ตีสี่
แล้วกลับเข้าวัดเที่ยงนะครับ

ซึ่งพระลูกวัดทั้งหมดก็น้อมรับปฏิบัติตามครับ